ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมสาวพม่ากับผัวเขาทะเลาะกัน

ฝ่ายหญิงคิดจริงค่ะกระโดดน้ำแม่ปิงที่เจียงใหม่
ไม่ได้ร่องแม่ปิ๊งนะแต่สุดท้ายรอดค่ะ

พลเมืองดีเขาไลฟ์สดประหนึ่งว่าเขาเป็นนักข่าว

เอาผู้หญิงมาฆ่าตัวตายอีกแล้ว
ตอนนี้ผู้หญิงมาฆ่าตัวตายกำลังกระโดดลงไปนะคะ

แฟนบอกให้ไปฆ่าตัวตายก็ไปฆ่าตัวตายได้

ชีวิตคนเรายังมีค่าเนอะ

ผู้ชายไม่รักไม่ต้องไปฆ่าตัวตายหรอกสู้ต่อไป
เฮ้ยคุณอะคุณ

ขี้เหล้าเข้าลงไปช่วยเนาะ นั่นไง

คุณได้ยินไหมที่เล่าเราไปช่วย
ชายเร่ร่อนซึ่งเป็นคนขี้เมาเนี่ย

กลายเป็นฮีโร่สถานการณ์สร้างวีรบุรุษจริงด้วย

แล้วอยากเห็นหน้านักข่าวเฉพาะกิจมากเลยที่ไลฟ์สดแล้วก็พากไปเนี่ย
คุณให้ข้อคิดที่น่าสนใจมากเลย

เออชีวิตมันมีค่าไปให้ค่ากับผู้ชายที่เขาไม่เห็นค่าเราทำไมอะ
เออแล้วฆ่าตัวตายเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ผู้หญิงสาวชาวพม่าค่ะอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
กระโดดลงไปในแม่น้ำแม่ปิงที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้เราฟังบอกว่า
หญิงสาวชาวพม่าคนนี้มีปากเสียงกับผัว
ทะเลาะกับผัวที่บริเวณนี้แหละใกล้กับท่าน้ำนี่แหละ
ฝ่ายชายบอกว่าไม่รักฝ่ายหญิงแล้วไม่เอาแล้วจะไปไหนก็ไป
ที่สำคัญไล่ให้เขาไปตายไงไล่ให้เขาไปตาย
ฝ่ายหญิงคิดว่าเอ้าฝ่ายชายอยากให้ตายจริงเหรอ
ฝ่ายหญิงพูดกลับไปเลยบอกว่าคิดว่าไม่กล้าเหรอ
โดดลงไปเลยค่ะ กระโดดลงไปในแม่น้ำตู้ม
สักพักหนึ่งฝ่ายผัวตาค้างเลยค่ะขยี้ตาสองที
ถามว่าลงไปช่วยไหมไม่ค่ะขยี้ตาสะบัดบ๊อบเดินหนีไปเลยค่ะ
หนีไปเลยหนีไปหน้าตาเฉยนะคะ
จังหวะนั้นไฮไลท์ความพีคมันอยู่ตรงนี้
อย่างที่บอกไปสถานการณ์สร้างฮีโร่
ชายเร่ร่อนแล้วแกเป็นคนขี้เมาด้วย
แกก็นั่งสับปะงกอยู่แถวนั้นลุกขึ้นเลยค่ะ
กระโดดลงไปช่วยไม่ได้คิดถึงตัวเองเลยนะ
กระโดดลงไปช่วยแต่ว่าเคราะห์ยังดี
ที่ว่าน้ำตรงนั้นมันไม่ได้ลึกมาก
ชายขี้เมาคนนี้จะพูดว่าชายขี้เมาตบปาก

คว้าตัวสาวพม่าที่คิดสั้น

สรุปคือช่วยชีวิตได้สำเร็จนะคะ
แต่เราก็พยายามควานหาตัว
ฮีโร่ไปไหนแล้วอะฮีโร่เดินไปไหน
ไม่รู้ตอนที่กู้ภัยมาช่วยอดเห็นหน้าเลยอะ

ประสงค์จะช่วยแต่ไม่ประสงค์จะออกนาม